คุณผู้ชมจำพี่เลี้ยงจุ๋มได้แน่นอนนะคะสำหรับคดีนี้เป็นข่าวใหญ่
โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์ที่มีพี่เลี้ยงจุ๋มและครูบางคนเนี่ยนะคะ
ที่ถูกผู้ปกครองของเด็กแจ้งความดำเนินคดีเพราะว่าทำร้ายร่างกายเด็กนักเรียนอนุบาล
ของโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์มีกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์เอาไว้แล้วเรานำเสนอข่าวไป
โอ้โหต่อเนื่องเข้มข้นมากเรื่องนี้เพราะว่าเป็นเรื่องที่มัน
กระทบกับจิตใจของพ่อแม่ผู้ปกครองจริงอันนี้คือภาพกล้องวงจรปิดในห้องเรียนนะคะ
วันนี้สารแขวงนนทบุรี สั่งจำคุกพี่เลี้ยงจุ๋ม
ข้อหาทำร้ายร่างกายเด็กนักเรียนอนุบาลจำคุกหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าวันไม่รอลงอาญานะคะ
เดี๋ยวเดือนหน้าเดือนธันวาคมจะมีการนัดสืบพยานนะคะ
กรณีนี้นะคะพี่เลี้ยงจุ๋มเนี่ยชื่อจริงก็คือนางสาวออนอุมาปลอดโปร่งนะคะ
เป็นอดีตครูพี่เลี้ยงแล้วแหละที่โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์ที่นนทบุรี
แขวงนทบุรีอ่านคำพิพากษาคดีนี้ค่ะ
โดยพนักงานอายการเป็นโจทยื่นฟ้องพี่เลี้ยงจุ๋ม
ในข้อหาทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่ร่างกายและจิตใจ
และข้อหากระทำหรือละเว้นการกระทำที่ก่อให้เกิดการทารุณต่อเด็ก
สารพิเคราะห์พยาหลักฐานแล้วพิพากษารวมเจ็ดคดี
พี่เลี้ยงจุ๋มจำเลยได้ให้การรับสารภาพ

บางคดีมีสองกระทงกับห้ากระทงดังนั้นรวมโทษจำคุกหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าวันค่ะ ครับ
ส่วนคำร้องเรื่องขอค่าสินใหม่ทดแทน
ที่ผู้เสียหายทั้งเจ็ดคดีได้ยื่นคำร้อง
ขอให้พี่เลี้ยงจุ๋มชดใช้เงินแต่ละคดีเนี่ยไม่ต่ำกว่าห้าล้านบาทนะคะ
สารกำหนดนัดสืบพยานในส่วนของคดีแพ่ง ยี่สิบสาม ธันวาคมค่ะ
หลังสารอ่านคำพิพากษาเสร็จพี่เลี้ยงจุ๋มก็ยื่นคำร้องขอประกันตัว
สารพิจารณาแล้วเห็นว่าจำเลยมีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง
ไม่มีพฤติกรรมหลบหนีอนุญาตให้ประกันตัวนะคะ
หลักทรัพย์ก็คือเป็นเงินสดคดีละ แปดพัน บาทรวมเจ็ดคดี
ก็รวมแล้วเป็นเงินทั้งสิ้น ห้าหมื่นหกพัน บาท
พ่อของน้องโชกุลค่ะนายกริตานนท์ปัญญาวรชาติ
คุณพ่อบอกว่าเคารพในการตัดสินของศาลนะคะ

พี่เลี้ยงจุ๋มได้รับโทษถ้ามองในมุมของพ่อเองเนี่ยนะ
ก็อาจจะน้อยไปกับสิ่งที่พี่เลี้ยงจุ๋มทำกับลูกพ่อ
กลุ่มผู้ปกครองก็จะมีการดำเนินคดีต่อนะคะ
ส่วนเรื่องของการเยียวยาทางโรงเรียนเงียบอะค่ะ
บอกทางโรงเรียนเงียบไปเลยไม่ได้ติดต่อไม่ได้เรียกไปคุย

ตอนนี้เนี่ยนะน้องโชกุลเองเนี่ยนะคะ

เวลาได้ยินเสียงดังจะมีอาการภาวะ
ช่วงนี้ยังต้องรักษาตัวอยู่กับบ้าน

ไม่ได้ให้ไปเรียนที่ไหนทั้งนั้นอยู่บ้านก่อนตอนนี้
คุณพ่อบอกว่าพ่อเองก็ไม่ได้ทำงาน

อยากให้ลูกกลับสู่สภาพจิตใจเหมือนเดิมค่ะ
ตอนแรกเนี่ยทางโรงเรียนบอกว่าเดี๋ยวออกค่าใช้จ่ายในการรักษาให้หมดนะ

โรงเรียนเงียบไปเลยไม่ติดต่อมาเลยนะคะ
เดินเดินเรื่องต่อครับก็เรื่อง
เดี๋ยวเขาก็ส่งส่งทางแพ่งไปอีกทีนึงนะครับ
เดี๋ยวก็มีการนัดนัดคุยกันที่ศาลอีกรอบ นะครับ
แล้วก็ส่วนเรื่องเยียวยาพวกผมก็เห็นทางโรงเรียนก็เงียบเหมือนกัน

ก็ทุกคนก็เด็กก็อย่างเงี้ยเหมือนเดิมนะครับ

ว่านัดนักเรียกนัดคุยอะไรไปก็หายนะครับ
ผู้ปกครองก็ทุกคนก็งงเหมือนกัน
ส่วนพี่เลี้ยงจุ๋มก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรนะคะ
หลังสารอนุญาตให้ประกันตัวก็เดินทางกลับทันทีค่ะ